บรรยากาศการไหว้ตรุษจีนนี่มันคึกคักจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตื่นมาสดชื่นสดใสมากมากเลยล่ะค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วนะคะ
พูดได้เลยว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยมันช่างสดใสเหลือเกินตรวจสอบสภาพอากาศโดยรวมแล้ว
วันนี้อากาศดีดีเหมาะแก่การเตรียมตัวไปท่องเที่ยวในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
เห็นไหมคุณผู้ชมค่ะแผนที่ประเทศไทยแทบจะทุกภูมิภาคของประเทศเนี่ย
ไม่มีเมฆสีขาวปกคลุมเลยฟ้าใสอากาศดีมากนะคะ
หลายคนก็คงจะสัมผัสบรรยากาศนี้ได้แล้วในช่วงเช้าแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของเส้นความกดอากาศดูกันเป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยค่ะ
พันสิบสองนี่คืออากาศร้อนอ้าวนะคะส่วนพันสิบสี่ขึ้นไปเนี่ยคืออากาศเย็นเย็น
เพราะฉะนั้นตอนบนเนี่ยอากาศจะเริ่มเย็นแล้วอุณหภูมิลดต่ำลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
แต่ก็พูดได้เลยว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้อากาศสบายมาดูต่อย้ำกันดีกว่าว่าดีจริงหรือเปล่า
ฝนจะมาไหมดูโมเดลนี้นะคะเป็นโมเดลจำลองการเกิดฝน
สีฟ้าฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยโปรยปลายเบาๆซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันจะมีปกคลุมทางภาคใต้นะคะ
ซึ่งก็จะมีอยู่แล้วเป็นประจำทางภาคใต้ลักษณะแบบนี้ดูเหมือนกับไม่ได้ตกมากมาย
แต่มีเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมแถบจังหวัดนครศรีธรรมราชพังงาตรังกระบี่นะคะ
แค่เล็กน้อยตกมาแว๊บแล้วก็หายไปเท่านั้นเองเป็นโอกาสได้กักเก็บน้ำจืดเอาไว้ใช้ด้วย
ส่วนคลื่นนี่คุณผู้ชมบอกได้เลยว่าถ้าไปเที่ยวได้นี่คือไปได้เลย
เพราะว่าคลื่นสงบมากมากจริงจริงนะคะ เรียบเป็นทะเลเรียบคลื่นนี่ห่างไปเลยนะคะ
ยังไม่มีช่วงนี้ลมแผ่วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะภาคใต้ช่วงนี้ถือว่ากำลังดีเลยทีเดียว
ส่วนเรื่องของอุณหภูมินะคะก็ต้องเข้าใจกันว่าช่วงกลางวันเนี่ย
แดดโผล่ขึ้นมานะคะไม่มีปัจจัยเรื่องของเมฆมาคลุม
ทำให้พระอาทิตย์ส่องแสงถึงโลกได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นกลางวันก็อาจจะร้อน
ส่วนเช้าจนไปถึงค่ำเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่เย็นค่ะคุณผู้ชม
ต้องแนะนำกันแบบนี้นะคะช่วงนี้วันนี้วันไหว้นะคะ
ก็ต้องขอความร่วมมือหลายบ้านหลายพื้นที่ว่าถ้าจะไหว้เนี่ยนะคะ
ก็ต้องไม่ใช้ทูบนะคะถ้าเป็นไปได้ไม่ใช้ทูบ
อย่างเช่นที่นครราชศรีมาเราไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ก็มีการขอร้องนะคะมีมาตรการในการที่จะลดมลพิษมลภาวะ
ฝุ่นต่างนะคะเพื่อให้การไหว้ตรุษจีนปีนี้
ไม่สร้างมลภาวะเป็นพิษนั่นเองทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทยขอความร่วมมือชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ
ขอให้งดการจุดทูบเทียนไหว้พระหรือว่าการใช้ทูบเทียนไฟฟ้าในการไหว้แทน
รวมไปถึงงดเผากระดาษเงินกระดาษทองหรือเผาให้น้อยลง
เพื่อช่วยลดฝุ่นละอองนั่นเองแล้วก็ย้ำเตือนเรื่องของฟืนไฟด้วยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้อากาศแรงบางพื้นที่มีลมแรงนะคะ
บอกว่าตอนนี้หนาวเย็นเยอะอีกครั้งหนึ่ง
อุณหภูมิลดหวบลงไปเหลือศูนย์องศาค่ะ
ตามยอดย่าเนี่ยเกิดเหมือยขาบค้าโพลนไปหมดเลย
บอกได้เลยว่าช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการดูแลสุขภาพกันมากกันด้วย
ช่วงนี้ค่ะอุณหภูมิหลังจากที่สูงขึ้นแล้วฝนตก

ในพื้นที่อีสานและเหนือตอนบนอาจจะรู้สึกมากหน่อย
กรุงเทพมหานครเช้าแบบนี้ก็เย็นสบายดีนะคะ
ดูแลรักษาสุขภาพแล้วพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันอย่างมีความสุข
แล้วกลับมาติดตามสภาพอากาศกันใหม่นะคะ
ดิฉันไปดูงานเทศกาลตรุษจีนแถวบ้านก่อน
วันนี้เขามีกิจกรรมกันด้วยสวัสดีค่ะ

นี่หันมาทางนี้สิประสบผลสำเร็จแน่นอน
เดี๋ยวจัดอาวุโสอาวุโส